คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเหิมหนักเลย

จากชุดปราบปรามยาของฝ่ายปกครองของจังหวัดเขา
คิดดูสิปกติเราเคยเห็นแต่เจ้าหน้าที่ยึดยา
แต่เนี่ยคนร้ายไปเอายาของกลางไปปล้นไปขโมยมา
กว่า ยี่สิบ คนนะที่มาบุกปล้นตรงนี้นะคุณนะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเสียท่าเหมือนกัน
ถูกสั่งให้ถอดเสื้อถูกสั่งให้วางอาวุธ
ถูกยึดอาวุธถูกยึดยาบ้าไปถูกยึดรถของรถไปด้วย

รถของเจ้าหน้าที่ไปด้วยคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้โอ้โหบิ๊กโจ๊กรองพบตรเดือดเลยนะ

นี่เป็นหลักฐานกล้องวงจรปิดขณะที่แก๊งค้ายาเสพติด ยี่สิบ คน
หลังจากที่ก่อเหตุบุกปล้นยาบ้าของกลาง
แล้วก็ป้นปืนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลานะครับ
ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของสงขลาเนี่ย
ล่อซื้อยาไอซ์จากเอเย่น
บริเวณทางเข้านิคมร่วมพัฒนาหรือว่าแยกสาราเขียวที่ตำบลกำแพงเพชร
อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ถูกแก๊งของยาเสพติดเขาตลบหลังให้คุณ
กล้องจะเห็นรถสองคันแรกเป็นรถเก่งสีขาวกับรถกระบะนะครับ
ไม่กี่วินาทีรถกระบะอิซูซุแคปสีบรอนมีรั้วกั้นด้านหลังมีคอกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งขับตามมาก็คือรถเก๋งสีดำฮะทั้งหมดขับผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งค่ะ
อย่างรวดเร็วครับสิ่งที่กลุ่มคนร้ายกว่ายี่สิบราย
ได้ไปก็คือปืนของเจ้าหน้าที่ห้ากระบอกรถเก๋งหนึ่งคัน
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่องแล้วก็ยาบ้าของกลางสองหมื่นเมตรนะครับ
ปล้นครั้งนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณ
เนื่องย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตลบหลังปล้นคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคมเนี่ยนะฮะ
ด้านของรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
คือจ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีพร้อมด้วยอศห้านาย
ทำการล่อซื้อยาบ้าจากนายธนกรสุวรรณชนะอายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดเชียงราย
ได้ของกลางยาบ้ามา สองหมื่น เม็ด ทีนี้มีการขยายผลนะฮะ
ให้นายธนกรล่อซื้อไอซ์แปดกิโลกรัมจากนายดำที่จังหวัดสตูล ค่ะ
นัดส่งมอบกันที่แยกศาลาเขียวในวันที่ สิบแปด ตุลาคม
คือฝ่ายปกครองเขาวางแผนอย่างดีเหมือนกันนะคุณจะล่อซื้อไอซ์ต่อเนี่ยนะฮะ
แต่ขณะล่อซื้อปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายพร้อมอาวุธครบมือเลย
บังคับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอสลงจากรถถอดเสื้อ
และปลดปืนประจำกายเจ้าหน้าที่ไปห้ากระบอกก่อนให้ทั้งหมดขึ้นรถกระบะ
พอขับไปได้ห้าสิบเมตรปล่อยตัวลงไปอยู่กลางถนน
แต่เอารถเก๋งมิซูบิชิมีราดสีดำของจ่าเอกภัยรัฐนะฮะ
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาเนี่ยเอาไปด้วย
ในนั้นมียาบ้าอยู่ไงสอง หมื่นเมตรที่ ยึดได้อ๋อ ในนั้นมียาบ้าของกลางคุณ
เมตร แต่ทีนี้ตอนแรกนะฝ่ายปกครองคิดว่านอกจากปล้น ค่ะ
จะมาปล้นยาคืนแล้วจะมาชิงตัวผู้ต้องหาคือนายธนกรไปด้วย

ยังโชคดีฮะเจ้าหน้าที่บอกนายธนกรเนี่ยถูกเก็บไว้ในรถอีกคัน
ไม่งั้นนะถูกไอ้แก๊งคนร้ายปล้นตลบหลังทั้งยาของกลาง
และทั้งตัวของผู้ต้องหาคือนายธนกร ใช่
ทีนี้ตำรวจเชิญจ่าเอกภัยรัฐพร้อมด้วยอศห้านายมาสอบสวน
รวมทั้งนายธนกรผู้ต้องหาเพื่อหาเบาะแสคนร้ายเพราะเชื่อว่ารู้จักกันนะครับ
ล่าสุดนะคุณนะทางด้านผู้ช่วยผบตรลงพื้นที่เองฮะ
สอบปากคำเจ้าหน้าที่ปกครองทั้งหมดแล้วก็เสร็จสิ้นเมื่อคืนนี้
ตอนนี้รู้แล้วนะว่าคนร้ายเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ได้มีการเร่งรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับแล้วนะฮะ
รวมทั้งมีเบาะแสรถเก๋งมีราดสีดำของหัวหน้าชุด
แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามอยู่คดีนี้ตำรวจกองปราบเนี่ยนะครับ
ส่งมือดีเลยนะคุณนะส่งทีมสืบสวนร่วมคลี่คลายคดี
กับชุดสืบสวนภาคเก้าตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา

แต่ทีนี้รองพบตรบิ๊กโจ๊กมีการกำชับอีกอย่างหนึ่ง
ว่าการทำหน้าที่ระหว่างฝ่ายปราบปรามยาเสพติดของฝ่ายปกครองในพื้นที่
อาจจะต้องทำร่วมกับทางตำรวจให้เข้มข้นมากขึ้น
ตำรวจเองจะได้เป็นแบ็คจะได้หนุนหลังจะได้ป้องกันเหตุ เหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะฮะ
เอาจริงนี่อ่านข่าวมาก็ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเนาะ

ปล้นยาบ้าของกลางคืนไปเป็นสองหมื่นเมตรแบบนี้ค่ะ